มีอีกหนึ่งคดีที่สังคมค่อนข้างจะให้ความสำคัญ
แล้วก็สะเทือนใจของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่
กับเด็กสิบสองที่ถูกวัยรุ่นข่มขืนกันไป
ตอนแรกบอกห้าคนพอหลังมาเริ่มเป็นเจ็ดคนเริ่มเป็นเก้าคน

คุณพ่อหอบหลักฐานทั้งหมดไปให้ตำรวจ
มีส่วนเกี่ยวข้องในการรุมโทรมลูกสาวและเพื่อนของลูกสาวด้วยนะครับ
ของเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่ถูกเยาวชน
ชายรุมโทรมในร้านขายของทุกอย่างสิบบาทนะฮะ
ก็เดินทางไปที่โรงพักเมืองสลับบุรี

เป็นประธานสภาอบตพึ่งรวง

จากระหว่างที่นายสังวานนั้นเป็นคนกลาง
พยายามไก่เกลี่ยให้ยอมรับเงินชดเชยแทนการดำเนินคดี
เพราะว่ามีข่าวบอกว่านายทางด้านของนายอบตเนี่ยนะฮะ

ให้ทุกอย่างยอมความนายสังวานเสนอไปแบบนี้นะครับ
ก็ บอกว่าตอนนี้นะฮะ เขาได้กล่าวว่าลูกสาวเนี่ยมีพฤติกรรมสมยอม
มั่วกับกลุ่มผู้ชายเองเพื่อเป็นการยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น
ก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดีกับทางด้านของนายสังวาน
ซึ่งเป็นประธานสภาอบตพึ่งรวงด้วยนะครับ นอกจากนี้พ่อของฝ่ายน้องที่เสียหายยังมีหลักฐานใหม่มามอบให้กับตำรวจ
หลังจากได้ไปคุยกันกับเด็กหญิงที่ไปกับลูกในคืนวันนั้นเนี่ยเขาถูกกล่าวหาว่าเด็กคนนี้เป็นนางนกต่อ
แต่จริงแล้วเนี่ย เขาถูกข่มขืนด้วยนะครับ เด็กหญิงคนนี้เล่าบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นนางนกต่อเพราะเธอถูกรุมโทรมเช่นเดียวกันกับลูกสาวนะฮะ
แล้วคนที่กระทำไม่ใช่ห้าคน เหมือนที่เข้าใจตอนแรกแต่ทั้งหมดเนี่ยมีเก้าคน โดยเป็นคนที่เข้าไปรุมโทรมเจ็ดคนและอีกสองคนเป็นคนที่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
เราจะไปฟังเสียงคลิปบางช่วงบางตอนของคุณพ่อของเด็กที่ถูกกระทำกันหน่อยนะครับ

ก็มาดึงหนูไปอีกแล้วก็จับหนูกับน้องอยู่คนละมุมก็คือน้องอยู่ตรงมุม
ก็เริ่มรุมเลย ในในนั้น
มีกี่คนทั้งหมด ประมาณหกหกเจ็ดคน คนคนที่คือข่มขืน
เรากี่คน ใครบ้าง สาม พี่ มีสองคนแล้วก็ หนึ่ง อืม แล้วแล้วแล้วเจ้าของร้านอะ
เจ้าของร้านนั่งเล่นเกม

ด้วยเหรอก็คือทั้งหมดก็คือกลายเป็นแปดคนใช่ไหม
เป็นแปดผู้ชายแปดคนเหรอ

ข่มขืนหนูสามแล้วก็กลับไปข่มขืนน้องอีก

ข่มขืนน้องก็คือลุมหนูก่อนแล้วค่อยไปลุมน้องทีหลัง
อืมก็คือรวมรวมทั้งหมดแล้วมีผู้ชายกี่คน
ผู้ชายคนที่ข่มขืนกี่คน
ของหนูสามแต่ว่าของน้องเห็นน้องบอก จับจับอันนี้น้องหนูก็เลย

ก็คือรวมแล้วข้างในนั้นมีมีเจ็ดคน
ถ้าไม่รวมไอ้ที่เล่นเกมก็เป็นแปด ใช่ มีแปดคน
แล้วถ้าไม่รวมแฟนเราที่มาส่งก็เป็นเก้า เป็นเก้าคน
ที่อยู่ในที่ที่รู้เห็นด้วยกันใช่ไหม
คือน้องคนที่บอกว่าเป็นนกต่อนะบอกว่านัดเจอกันผู้ชายคนนี้ครั้งแรก
แล้วคราวนี้ลูกสาวผมเหมือนกับไม่รู้จะไปไหนพอดี
ก็เหมือนคุยแชทกับน้องคนนี้ก็เลยชวนกันออกมาขี่รถเล่น
แล้วคราวนี้ก็เหมือนกับมาเจอไอ้ผู้ชายคนนี้พอดี
คนที่บอกว่าเหมือนเป็นแฟนกันแต่ว่าเขาเพิ่งคุยกัน
คุยกันในเฟสแล้วเจอกันครั้งแรก แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้ก็เลยพาเด็กสองคนนี้
พาลูกผมกับน้องเนี่ยไปส่งที่นู่นเลยที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุ
พอส่งปุ๊บแล้วก็ขี่มอไซค์ออกไปเลย
แล้วก็มีการข่มขืนกันเจ็ดคน คือมันมืด
น้องบอกว่าในนั้นมันมืด ก็สลับหมุนเวียนกันไปเจ็ดคนนี้
กับผู้หญิงสองคน ไม่รู้ว่าใครยังไงอะไรยังไงบ้าง
คือเราคิดว่ามันน่าจะมากกว่าห้าคนที่ออกมา ก่อนหน้านี้ ใช่ครับน้องน้อง
น้องพูดออกมาจากปากแล้วว่าว่าเจ็ดคนที่ที่กระทำ
ส่วนเจ้าของร้านเด็กร้านเกมคนที่เป็นเจ้าของร้านก็นั่งเล่นเกมอยู่
ก็เป็นอย่างนี้ น่า จะรู้ครับน่าไอไอคนที่มาส่งตอนแรกน่าจะน่าจะน่าจะมีการวางแผนอะ มันน่าจะสมรู้กันรู้ เห็นกันอยู่แล้ว
เสียงแรกที่คุณผู้ชมได้ยินนั้นเป็นเพื่อนของลูกสาวของคุณพ่อคนนี้นะที่ไปด้วยและถูกข่มขืนด้วย
คนนั้นเนี่ยไม่ได้ก่อเหตุเพียงแต่ว่าพาไปแล้วก็เป็นเจ้าของพื้นที่
แต่คนที่ก่อเหตุมีทั้งหมดประมาณเจ็ดคนณตอนนี้ที่ที่เรามีข้อมูลอยู่
นะครับและอย่างที่คุณพ่อได้บอกมั่นใจว่าทั้งเจ้าของร้านที่นั่งเล่นเกมอยู่
นะฮะที่ที่เด็กไปถูกรุมโทรมเนี่ยแล้วชายที่ชักชวนเด็กสองคนนี้ไปน่าจะมีส่วนรู้เห็นเพราะว่ารู้จักกันแค่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
เพิ่งเจอวันแรกแล้วชายคนนี้ก็พาลูกสาวกับเพื่อนของลูกสาวไปที่ร้านนี้แล้วตัวเองก็ขับรถออกไปเลย
อืม พอจำนวนมันเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ ทางตำรวจเองอะก็เตรียมนำตัวชายวัยรุ่นที่เหลือเนี่ยที่มีจำนวนเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมาสอบสวนแล้วค่ะ นะฮะ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุชุดแรก ห้า คน ตอนนี้ถูกนำตัวส่งสถานพินิจสี่คนแล้วนะคะ อีกหนึ่งคนยังไม่ได้มาพบตำรวจค่ะ
พลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ได้หลักฐานใหม่ที่พ่อผู้เสียหายเอามามอบให้แล้วล่ะ
จะเร่งดำเนินการเรียกคนที่เหลืออีกสี่คนมาให้ปากคำโดยเร็ว ถ้าคนไหนยังเป็นเยาวชนก็จะใช้กระบวนการเดียวกันกับผู้ต้องหาชุดแรกห้าคน แต่ถ้าหากไม่ใช่เยาวชนแล้วแล้วก็จะโดนดำเนินคดีโทรมหญิงปกติทันทีนะคะ
ตอนนี้ได้ส่งตำรวจหญิงและเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพไปร่วมสอบสวนฝ่ายผู้เสียหายและฝ่ายผู้ก่อเหตุแล้ว แล้วก็เร่งรัดให้สอบสวนให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ
เรื่องการออกหมายจับเนี่ยถ้าหากตัวผู้ก่อเหตุคนไหนไม่ยอมมาพบตามที่เรียกไปก็จะขอศาลอนุมัติหมายจับในทันทีนะคะ
ซึ่งช่วงบ่ายวันเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ผู้ปกครองนำตัวผู้ต้องหาเยาวชนชาย สี่ ใน ห้า คนที่รุมโทรมเด็กหญิงมารายงานตัวที่โรงพักเมืองสระบุรี
จากนั้นเข้ากระบวนการสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ มีเยาวชนชายสามคนที่ยอมรับแล้วนะคะ
ยอมรับว่าร่วมกันข่มขู่และรุมโทรมเด็กหญิงในร้านค้าจริงแต่ไม่มีการใช้กำลังทำร้ายค่ะ
ในขณะที่เยาวชนอีกหนึ่งคนให้การภาคเศษ บอกว่าไม่ได้ข่มขืน แต่แค่ใช้นิ้วล่วงละเมิดเฉยๆ
ซึ่งตำรวจก็นำตัวทั้งสี่คนส่งศาลเยาวชนแล้ว แล้วศาลก็สั่งให้กักตัวทั้งหมดไว้ที่สถานพินิจค่ะ
ตอนนี้เหลือผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนจากชุดแรกนะคะที่ผู้ปกครองยังไม่พามารายงานตัวกับตำรวจ
ทราบว่าเยาวชนคนนี้เนี่ยเดินทางมากรุงเทพก็เลยให้โอกาสผู้ปกครองพาผู้ต้องหามาเข้าพบในวันนี้
ถ้าหากไม่มาหมายจับจะออกทันทีค่ะ ส่วนเยาวชนเพิ่มเติมที่พ่อผู้เสียหายเพิ่งจะให้ข้อมูลมาอีกสี่คนเนี่ย
ตำรวจก็จะเรียกมาพบวันนี้อีกเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมจับตามองมากคือกรณีอบต.
ที่บอกว่ามาไกล่เกลี่ยจะจ่ายเงินหนึ่งหมื่นให้จบจบไปไม่เป็นคดีอบตคนนั้นคือนายสังวานสิทธิปัญญาค่ะ
เป็นประธานสภาอบตพึ่งรวงจังหวัดสระบุรีนะคะปรากฏตัวอยู่ในคลิปเลย

เพื่อให้ครอบครัวของเด็กหญิงที่ถูกข่มขืนเนี่ย
รับเงินค่าเสียหายแทนการดำเนินคดี
องค์การบริหารส่วนตำบลพึ่งรวงให้ข้อมูลนะคะว่า

เพื่อให้ลาออกจากสมาชิกและประธานสภาอบตแล้ว

เพราะยังไงก็ตามเนี่ยต้องถูกสภาอบตปลดแน่นอน
นายสังวานเองก็เข้าใจนะคะและยอมลาออกจากทุกตำแหน่งเลย
ตอนนี้ก็คือพ้นจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว
ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปหานายสังวานที่บ้านด้วย
แต่ไม่เจอค่ะแต่เจอภรรยาก็คือนางชมัยพรสิทธิปัญญา

เธอมีศักดิ์เป็นป้าของหนึ่งในวัยรุ่นที่ก่อเหตุรุมโทรมเด็กหญิงค่ะ
บอกว่าเครียดมากเพราะนอกจากหลานถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ย
สามียังได้รับผลกระทบถูกปลดออกอีก
ซึ่งคืนวันเกิดเหตุค่ะน้องชายมาเรียกสามีให้ช่วยไปไกลเกลี่ยคดี
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายออกมาเป็นแบบนี้
หน่อยก็ไป เราไปไงเราก็นอนแล้วตอนนั้นมันดึกแล้วด้วย นิสัยมันไม่เกเรนะ มันก็อยู่เรื่อยๆของมันอย่างเงี้ย ไม่คิดหรอกว่าเพราะเราไม่เคยนั่นอยู่แล้ว เราก็
เราก็ไม่รู้อะเนอะมันออกไปไหนมาไหนเราก็ไม่รู้
ยิ่งมาเป็นแฟนเรามีข่าวอีกอะ
นี่สรุปคือเป็นเป็นทั้งสองฝ่าย คนหนึงก็หลานเรา อีกคนนึงก็เป็นแฟนเราอีก
เครียดไหมอย่างนี้ชาวบ้าน อืม เครียดสิ ไม่เคย

ก็ตามที่ป้าว่านะคะไม่อยากพูดอะไรมากเนาะ
ซึ่งทีมข่าวเองก็ไปที่บ้านของหนึ่งในเยาวชนที่ร่วมกันก่อเหตุโทรมหญิงด้วย

ย่าเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ย่าบอกว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่แบบเบาะตีนเท่าฝาหอยสองเดือน
จนถึงตอนนี้ที่ผ่านมาหลานไม่ได้เป็นคนเกเรนะ

วันเกิดเหตุตอนกลางวันยังกินข้าวกับย่าอยู่เลย

ส่วนตัวไม่เชื่อว่าหลานจะไปทำเรื่องแบบนั้น
เพราะมันไม่เคยมีประวัติลักษณะแบบนี้มาก่อน

แต่น้องเขาไม่เคยมีนะไม่เคยมีปัญหา
แต่ย่าเลี้ยงมาไม่เคยมีปัญหานะ

แล้ววันนั้นไปกับเขาได้ยังไง ก็ไม่รู้

เขามายังไงก็ไม่รู้เขาไปไงก็ไม่รู้

เป็นเพราะเพื่อนมาชวนไปไหม ใช่

ก เปิดไฟไหม เออ จ้ะ

ย่าก็ไม่รู้อะ ไม่รู้

เขาได้ตังค์มาเขาก็มาซื้อให้ย่ากิน
ย่ามีย่าก็ให้เขาไปทีละห้าบาทสิบบาท

เขาไม่ได้เอามาก เขาไม่ได้เกเร

เขามากินข้าวกับย่าอยู่

ใครมาเรียกไป

เขาเคยกลับบ้านมานอนกับย่า
คือย่ายังบอกด้วยนะคะว่าหลานชายเป็นเด็กดีนะ
ทำงานทำการหาเงินมาช่วยเหลือดูแลย่า
บางครั้งหาได้ร้อยสองร้อยก็เอามาให้
ถ้าย่ามีเงินก็ให้หลานบ้างเหมือนกัน
ตอนนี้เสียใจมากค่ะที่หลานต้องถูกดำเนินคดี
เพราะเชื่อว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อนพาไป
ตัวหลานเองไม่น่าจะทำเรื่องอะไรแบบนี้ได้
อันนี้ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
ที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทำกันกี่คนทำเพราะอะไรมีอะไรเป็นแรงจูงใจหรือว่าชนวนเหตุ
หลายครั้งเราจะได้ยินวลีไงว่าลูกฉันเป็นคนดีหลานฉันเป็นคนดี
แต่คือลูกหลานเราอาจจะดีเฉพาะกับเราเพราะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า
หรือนี่อาจจะเป็นความผิดครั้งแรกของเขาหรือเปล่า
แต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือต้องตรวจสอบหาข้อเท็จจริง
ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อ
ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเพื่อนก็พาเฮกันไป
อาจจะเป็นความอยากรู้อยากเห็นอยากลองตามสื่อที่ได้รับมาแบบนี้นะฮะ
แต่สุดท้ายมันก็ผิดกฎหมายมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ก็ต้องฝากทางด้านของครอบครัวดูแลกันด้วย
ใกล้ชิดกันมากกว่านี้ถามถ่ายกันหน่อยออกไปไหนดึกดื่น
ไปทำอะไรมาตีหนึ่งตีสองทำไมไม่กลับบ้านแบบนี้นะฮะ